วิ่งกันตุ้งมานะคะ

พนักงานวันนี้คือวิ่งขึ้นมา เออนะ

ให้หนุ่มน้อยคนนี้มานั่งแทนพี่มนต์หรือเปล่า?

เดี๋ยวรอดูซิว่าพี่มดมาวันนี้เป็นไง
ต้องบอกว่าช่วงนี้หลายคนเนี่ยเริ่มแบบเอ๊ะคนใกล้ตัวทำไมติดโควิดกันอีกแล้ว

ใช่ค่ะช่วงนี้สถานการณ์ก็คือตัวเลขของผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะขึ้น
แล้วก็ผู้เสียชีวิตถ้าสมมุติตกหารเฉลี่ยต่อวันประมาณสิบคนเลยช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะ
นายแพทย์ธีระวรัตนารัฐท่านก็มีการออกมาระบุถึงการวิเคราะห์สถานการณ์การระบาดในประเทศไทยณตอนนี้ค่ะ
สถิติรายสัปดาห์ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาจำนวนผู้ป่วยที่นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
รายซึ่งสูงกว่าสัปดาห์ก่อน สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
แต่ก็สูงกว่าสี่สัปดาห์ก่อนด้วยนะคะแล้วจำนวนผู้เสียชีวิตก็คือหกสิบสี่รายมากกว่าสัปดาห์ก่อนๆอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ซึ่งจำนวนผู้ป่วยที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก รายก็มากกว่าสัปดาห์ก่อนอยู่ สามสิบแปด
ก็คือดูจากตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นเนาะ
แล้วก็จำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบ สี่ร้อยหนึ่ง รายค่ะมากกว่าสัปดาห์ก่อน
คือคาดการประมาณ คนที่ติดใหม่รายวันเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะคะ หนึ่งหมื่น แปดพัน้ แปดร้อย ถึง สองหมื่นหกพัน โดย ประมาณเลยใช่ โอ สูงเลยนะคะ
คือถือว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเลย
แต่ก็เชื่อกันว่าตัวเลขในระบบจะน้อยกว่าสถานการณ์จริง
แล้วก็ที่ควรตระหนักก็คือจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเกือบถึงสามเท่านะ
อันนี้น่ากลัวคือเหมือนถ้าจำได้ว่าสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดที่ระบาดออกมาคือ
มันระบาดได้เร็วแล้วก็แพร่ได้เร็วกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ค่ะเท่าตัวใช่ป่ะคะ
แต่เขาบอกว่าอาการมันจะไม่รุนแรงเท่าแต่อันนี้คือยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้น

ใช่คือตอนนี้ก็คือต้องรักษาเรื่องของความสะอาดแล้วก็มาตรการต่างโอเค
เป็นการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะใส่แมสเวลาที่ต้องออกไปเจอผู้คนในสถานที่ที่แออัด
เลี่ยงระบบแบบต่างนานาเรื่องของการระบายอากาศที่ไม่ดีหรือว่าการแชร์ของกินกับคนอื่น
อะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยคือตอนนี้ถ้าสมมุติว่าอะ

ก็แยกตัวจากคนอื่นหน่อยสักเจ็ดถึงสิบวัน
แต่ตอนนี้บางสถานที่บางที่ทำงาน
ก็คือเหมือนโอเคป่วยก็ไม่เป็นไร
ก็คือใส่แมสหน่อยแล้วก็พยายามแยกตัวออกจากผู้คน

แล้วก็ระวังตัวเองแล้วก็คือไม่ใช้ของร่วมกับคนอื่นเลย
ใช่ถูกต้องเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะต้องทำเป็นแบบนั้น
คือโอเคป่วยได้แต่ว่าพยายามดูแลให้มันไม่รุนแรง

ใช่คือพอตอนนี้มันเป็นเหมือนจะเป็นโรคประจำถิ่น

เหมือนกับว่าทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองให้เต็มที่แหละ
ว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรอะรับผิดชอบตัวเอง
รับผิดชอบสังคมด้วยแบบนั้นนะคะ
เพื่อที่จะได้เหมือนกับว่าให้คนอื่นเนี่ย

เดี๋ยวนี้หลายคนก็รู้สึกว่าถ้าเหมือนจะมีไข้นิดหน่อย
ช่วงนี้หน้าฝนแล้วก็อาจจะลองตรวจกันหน่อย
ถ้าเป็นก็เลือกดูถ้าคุณหยุดได้ก็หยุด

ใช่เพราะว่าตอนนี้อย่างวันนี้ดูดิลมแรงมาก

ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยก็เรียกว่าพายุมา
แล้วมาแบบไม่ธรรมดาคือมาแรง

แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบว่ามีผู้เสียชีวิต
เดี๋ยวเราให้เล่าให้ฟังในช่วงเบรกหน้าก็แล้วกันเนอะเรื่องของฝนฟ้าอากาศ

พี่ไม่ได้ไปถ่ายตีท้ายครัวเป็นเดือนแล้วเนาะ อ๋อ

ก็ยุ่งนู่นยุ่งนี่ก็แบบไม่ได้ไปตีท้ายครัวเลย

โอ้พี่ติ๊ก ใครบอกว่าบ้านพี่ติ๊กเหมือนเหมือนหอศิลปย่อมไม่ใช่เหรอ

เดี๋ยวรอไปติดตามเอาอันนั้น
แต่วันนี้เขาบอกว่าคนดูการที่แบบว่า

ก็จะมีกลุ่มชุมนุมแล้วนะฮะ
ตรงนั้นเขาออกมาเรียกร้องเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองด้วย

อันนั้นเขาชุมนุมกันอยากเพื่อที่จะให้กดดันสว
คือประมาณว่าไปขอคะแนนสวนั่นแหละ

พรรคเก้าไกลควรจะควรจะได้จัดตั้งรัฐบาลไปไปแบบว่าไปไปไปไปถามสวว่าจะได้หรือเปล่า
แต่อีกสิ่งหนึ่งวันนี้เรายังมีรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่
มันมีคำถามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะว่าสรุปแล้วพักพลังประชารัฐก่อน
พลังประชารัฐเนี่ย ยังจะ บิ๊กป้อม

เพราะมีกระแสว่าท่านจะลือสะพัดลือสะพัดว่า
ว่าจะวางมือบอกว่าจะลาออกจากการเป็นสอสอ

เป็นชุดผ้าไหมสีส้มใช่ไหมน้องตาพี่บอดสีหรือเปล่า
ออกส้มอ่อนส้มอ่อน
ส้มไหมส้มส้มอ่อนไหมคะ ครีมครีม
สี ฮะ เออส้มอ่อนไง
นี่ปรากฏก็ยิ้มแย้มตอนขามาเนี่ยนะครับ

ปกติข่าวลือปุ๊บจะต้องมีคนออกมาตอบโต้

กลับคำตอบที่ได้รับสักส่วนใหญ่ว่ายังไง
รู้ไหมอาจจะมีความเป็นไปได้ อาจจะเหรอคะ
ป้อมขอฟังเสียงบิ๊กป้อมสักนิดหนึ่งก่อนฮะ
เคราะห์เลย ยังยังอยู่กับ
มาดูเหรอผมจะไปไหนแล้ว ครับ ท่านท่านจะถอยมือถอยจากการเมืองไหมครับ?
เร็วๆนี้ครับ ก็ยังยืนอยู่ เอา ถอยที่ไหน ผมยังไม่ได้คิดเลย นะ
หมายถึงว่าท่านยังเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็เป็นนี่ก็ผม
เป็นอยู่เปล่าแล้ว โอ้โธ่เอ้ยถามเถอะ ไหมคะ มีมีคนบอกว่าท่านจะลา
เพื่อให้เพื่อให้ท่านชัยวุฒิอะค่ะได้ขยับขึ้นมาเป็นสส.
ท่านครับแล้วไอ้ข่าวที่บอกว่าจะไปยุบกับพรรคเพื่อไทย
อะไรอย่างนี้ไม่จริงเลยใช่ไหมครับ ก็ต้องไปถามคนที่เขาคิดอะ
ครับ อืม เอาคิดแล้วเราก็พูดมา ไม่ทำผมเองไม่พูดอะไรเลย
ผมยังไม่คิดอะไรเลยผมอยู่เฉยแท้เลย
ผมยังไม่ได้คิดอะไรเลย ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยเออใครกันช่างไปลือ

อยากจะรู้ต้องไปถามคนที่เขาคิดกันหน่อย
แล้วใครลืมมาเนี่ยดูสิเห็นไหม นี่
แต่ก็ฉันก็ลือสะพัดนะ เพราะอะไรเมย์จะไม่ให้คนลือได้ยังไงฮะ ลือสะพัด
ลุงป้อม คือเมื่อวานมีคนไปถามปุ๊บคนในพักถามว่า
ตอนนี้ไม่รู้แต่โอกาสจะเกิดขึ้นได้มันมี เข้าใจป่ะ
คือประเด็นเมื่อวานมันมีคนส่งข่าวมาในกรุ๊ปไลน์ผู้สื่อข่าวด้วยค่ะ

ใช่ตอนบ่ายสามโมงครึ่งผ่านไปแป๊บเดียว
เขาบอกว่าเดี๋ยวขอยกเลิกการแถลงพรุ่งนี้ที่บอกไปก่อนนะ
นักข่าวก็งงว่าเอาทำไมทำไมยกเลิก

เอ่ยเพราะว่าถ้าสมมุติอย่าลืมนะฮะ
หนึ่งยังย้ายไม่ได้ง่ายหรอก

เราจะมีคอรมอชุดใหม่นายกคนใหม่เนี่ยสิงหาใช่ไหม
แต่ว่า แต่ว่า ตามรัฐธรรมนูญใช่ไหม
ใช่ถ้าตามรัฐมนูลคือหลังเลือกตั้งกรกต.
มีเวลาหกสิบวันนั่นหมายถึงว่าสิบสามกรกฎาคมคือวันสุดท้ายที่กกตจะสามารถรับรองสสและผลการเลือกตั้งนะ
แต่กว่าจะแบบอะถ้าครั้งหนึ่งสวไม่มาครั้งสองสวไม่มาล่ะ
ที่ว่าเปิดประชุมเลือกประธานใดใช่ป่ะคะ

เพราะว่าถ้าไม่มีประธานถ้าไม่มีประธานก็ยังเลือกนายกไม่ได้
ถูกต้องไหมแต่คราวนี้ถ้าสมมุติอะรอบนึงเสนอไปปุ๊บ
แล้วสอสอได้สวไม่ได้ล่ะ อ้าว
ก็ยังไม่ยังไม่จบ แล้วสวเขาบอกมาแล้วเหรอ
ว่าเขาจะยกให้หมดอะหกสิบหกคนอะ คิดสิคิดสิ
ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าสำนักข่าวต่างก็คือมีการแบบว่าไปสอบถามสวแต่ละท่านเนอะ
ถึงแบบว่าเจตจำนงและความคิดท่าทีต่างนานาว่าจะแบบ
แต่ละคนจะยังไงที่มาจริงลองนับดีๆสิถึงยี่สิบหรือยัง
เอาที่ยืนยันแบบ ว่า ว่า จะมาที่ว่าจะยก
ผมเออให้เลือกนายกพิธาริมเจริญรัฐครับ ก็ตอนนี้ก็คือคนก็ไปสังเกตคุณพิธาหนึ่ง
ไปพักเก้าไกลหนึ่งไปหาลุงป้อมหนึ่งขาดลุงตู่ไปได้นะแม่
แต่เอาจริงอย่าเพิ่งตกใจเพราะเพิ่งสองอาทิตย์
ใช ใช นี่เพิ่งเข้าอาทิตย์ที่ส่ อง ตามก่ รอบจริงๆอะ
ได้ตั้งแปดอาทิตย์อืมถามว่าอาทิตย์ที่สองของการเอ่อ
รัฐบาลเก้าไกรเริ่มเริ่มจัดปุ๊บเนี่ยถือว่าเร็วค่ะ
ครั้งที่แล้วพลังประชารัฐช้ากว่านี้นะ เหรอคะในการรวบรวมใด
เมื่อวานของพักเก้าไกร ที่เซ็นร่วมกับแปดพรรคการเมืองเนี่ย ค่ะ
นะฮะในการจัดตั้งรัฐบาลอะไปดูนี่นี่นี่
วันนี้เขาบอกแว่นหลุดด้วยนี่ ใช่อันนี้อันนี้จังหวะตอนจะเข้าไปประชุมอะ
อันนี้หลุดรอบสองนะมีหลุดรอบแรกด้วย
ลบแรกนี่ถอดแมสพอดีหลุดพุดออกมา ลองฟังเสียงเขาหน่อย
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องรักษาสถานการณ์ให้มันปกติให้มากที่สุดนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นก็ขอร้องกันให้ทุกคนอยู่ในความสงบเรียบร้อย
เพราะอยู่ในขั้นตอนของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ทั้งเราก็พร้อมนะ ท่านนายกค่ะท่านกองทัพเองถือถือเป็นหน่วยงานที่สำคัญท่านนายกคิดว่าสเปคของรัฐมนตรีกลาโหมคนต่อไปควรจะเป็นอย่างไรบ้าง
ไม่รู้ ไม่ทราบ
ไม่ทราบอนาคตไม่ทราบ ผมทราบปัจจุบัน
ก็ไม่มีปัญหาฝ่ายกฎหมายเขาตอบมาแล้ว ไม่มีปัญหาเรื่องสิ้น กำลังจะจัดตั้งไหมคะว่ามองแล้วเป็นยังไงบ้างคะสามารถ
ก็บอกไม่ตอบเธอถามอะไรอย่างอื่นดีกว่าดีกว่าไหม
เมื่อถามว่าบรรดาแฟนคลับผู้สนับสนุนของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
พอมีความหวังอยากเห็นนายกเนี่ยในการจัดตั้งรัฐบาล

เป็นไปได้ไหมที่นายกพลเอกประยุทธ์เนี่ย

ส่วนกรณีที่มีการปลุกระดมมวลชนผ่านโซเชียลมีเดีย

เพื่อกดดันสมาชิกวุฒิสภาหรือสวเนี่ย

อันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคง

เป็นการติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดพอสมควรตอนนี้

หลายคนจับตามองหมดเลยนะ

เพราะว่ามันเหมือนคนทุ่มเทสนใจ

ครับ
เมื่อวานนี้เรามีการพูดถึงเรื่องของ
เหมือนกับว่าซ่อนเร้นทำลายพยานหลักฐานเนี่ยค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจกองปรับปรามก็บอกว่า
เพราะฉะนั้นหมายเรียกครั้งที่หนึ่งจะออก
เพื่อให้มาพบในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภาคม
ถ้าไม่มาหมายเรียกครั้งที่สองก็จะออกอีก
และถ้าหมายเรียกครั้งที่สองไม่มาอีก
ตามขั้นตอนกระบวนการสามารถออกหมายจับได้ทันที

พอดีวันนี้ได้คุยกับทนายพัฒน์ค่ะทีมข่าวของไทยรัฐ
โทรไปสอบถามบอกทนายพัฒน์รู้หรือยังเนี่ยว่าโดนหมายเรียกนะ
ทนายพัฒน์บอกว่ายังไม่เห็นหมายนะคะ
ไม่เห็นหมายจากตำรวจมาเลยอะค่ะก็เลยไม่ได้ไปไง
เพราะว่าไม่ได้มีหมายมา
แล้วทนายพัฒน์คิดยังไงที่กองปราบออกหมายเรียก
ตอนแรกเขาบอกเขาจะออกหมายจับด้วย
ทนายพัฒน์บอกว่า อ๋อไม่แปลกหรอกค่ะที่ศาลยกคำร้อง
เพราะว่าสารพิจารณาแล้วแปลว่าตำรวจไม่ได้มีหลักฐานที่จะ
เหมือนกับชี้ชัดว่าทนายพัฒน์เนี่ยมีพฤติการในการกระทำผิด

เขาก็เลยยกคำร้องตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่งอันนี้ถูกแล้ว
แต่ระวังนะคะตำรวจที่จะออกหมายจับดิฉันเนี่ย

ก็จะมีอยู่สองกรณีอย่างนี้นะคะ

กรณีแรกก็คือเมื่อมีหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลใดเนี่ยน่าจะได้กระทำความผิดอาญา
ที่มีความมีมีอัตราโทษจำคุกสูงยังสูงเกินสามปี
เมื่อมีหลักฐานตามสมควร ว่า น่าจะได้กระทำความผิด
ดังนั้นตามที่ศาลท่านยกคำร้องใช่ไหมคะ
กรณีนี้ที่ศาลยกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกรณีที่ตีความได้ว่า
ไม่มีหลักฐานอันสมควร ว่าทนายแอมจะได้กระทำความผิดอาญา
และไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าทนายแอมจะหลบหนี
เออหัวหน้าเขาบอกว่าให้เขาออกหมายเรียกมาเราเป็นนักกฎหมาย
ให้ออกหมายเรียกจะจัดการแล้วออกหมายเรียกออกสองครั้งด้วย
แต่ละครั้งห่างกันสามสิบวันแล้วก็ไปนับดู
ทนายพัฒน์เป็นตัวยืน เป็นตัวแม่ตัวเอ่อตัวยืนตัวหลักเลยว่ะ

แล้วเมื่อมีทนายคนไหนเข้ามาไม่ว่าแอมจะแต่งมาสองร้อยคนห้าร้อยคน
แต่งได้ค่ะแต่คนที่เข้ามาจะต้องเข้ามา
โดยความยินยอมของทนายคนที่หนึ่งคือพัฒน์
แปลว่าตอนนี้ก็ชัดเจนก็คือไม่ว่าแอมสายนายจะแต่งตั้งทนายมา
อีกกี่คนก็ตามทนายหลักในคดียังคงเป็นทนายพัฒน์

เป็นทนายหลักเพียงหนึ่งเดียวอยู่ตอนนี้
แต่ถ้าหลังจากนี้แอมจะมีการเซ็นแต่งตั้งทนายขึ้นมาอีก

และนี่มีกระแสข่าวลืมมาด้วยนะคะว่า
แอมอาจจะฟ้อง รายการพิธีกรกลุ่มคนกลุ่มทนายต่าง
เกี่ยวข้องกับคดีนี้อาจจะยื่นฟ้อง
และอาจจะฟ้องชุดสืบสวนทำคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วยเหมือนกัน

อ๋อหมาย ถึงว่า มีข่าวหรือว่าคุณแอมก็คือใช้ทนายพัฒน์เนี่ย อาจจะ
ฟ้องดาราพิธีกรรายการต่าง
มีการนำเสนอข่าวในช่วง ที่ ผ่านมา อืมและ ชุดทำคดีตำรวจชุดทำคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วย
แต่ก็ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ตอบเรื่องนี้นะคะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะทำได้
แต่ก็รอดูว่าจะยังไงแบบไหน
หมายถึงว่าที่นำเสนอข่าวเข้ามาโดยตลอด

ลมแรงมากเมื่อวานนี้
วันนี้ก็คือลมแรงนะคะถ้าเขตกรุงเทพลมแรงแต่ว่าไม่ตกแต่ร้อนมาก ร้อนอบ

ใช่เมื่อกี้นี้ลงมาลงแรงมากลมแรงมากค่ะวันนี้

คือร้อนมากพายุต่างก็คือยิ่งมาแรงมากเลยค่ะ
อย่างในหลายพื้นที่อย่างที่บอกไปว่าในประเทศไทยมีหลายพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์
เรียกว่าหลังเคิงหลังคาอะไรถล่มบ้านเรือนประชาชนเสียหายมีทั้งพิจิตรนะคะ

ถ้าไปดูที่พิจิตรเนี่ยค่ะลมพายุก็คือพัดโครงสร้างหลังคาโดมของลานอเนกประสงค์
ที่โรงเรียนวัดเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะคะ
คือเหตุการณ์นี้ก็เรียกว่าล้มทับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองที่ช่วงเย็นพอดีเขาก็มาซ้อมกีฬาซ้อมฟุตบอลกันนะคะจริง
แล้วก็หลายคนก็เข้าไปหลบฝนที่โดมหลังคาแล้วทีนี้มันพังลงมา
ก็ทำให้มีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายรายเลยค่ะ
ซึ่งล่าสุดนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเนินปอก็มีการเปิดเผยบอกว่ามีเด็กนักเรียนชายนะคะอายุหกปีเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดเนินปอค่ะนะ
ตอนนี้ก็คือทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดเจ็ดรายด้วยกัน
ส่วนที่เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะยังคงรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอสามงามอำเภอวชิระบารมีแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมีจำนวนสิบแปดรายด้วยกัน
นะคะซึ่งตอนนี้ก็มีการจัดเจ้าหน้าที่เทศบาลออกสำรวจความเสียหาย
มีทั้งบ้านเรือนประชาชนเนี่ยได้รับความเสียหายจำนวนหกหมู่บ้านเลย
เบื้องต้นมีบ้านเรือนพังเสียหายมากกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนโดยเฉพาะหมู่ที่หนึ่งค่ะ ที่มีบ้านเรือนพังเสียหายมากที่สุดถึงเก้าสิบสามหลังคาเรือนเลย
ชาวบ้านเองเขาก็มีการเล่านะคะซึ่งคนนี้ก็เป็นอดีตทหารเล่าบอกว่าในช่วงเย็นเนี่ย
ลมมันพัดมาแบบเสียงดังคล้ายคล้ายกับการเกิดสงคราม ช่วงบ้านร่มเกล้าที่เขาเคยไปรบมาแล้วเขาบอกเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ไม่เคยเกิดขึ้นมาสี่สิบปีบางรายบอกว่าเขาใช้ชีวิตมาห้าสิบกว่าปีเนี่ย
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงขนาดนี้เพราะจริงก็บอกว่าหลังคาโดมอันนี้มันเป็นเหล็ก
แล้วลมมันเคยพัดอะไรกันมาแบบเนี้ยมันก็ไม่เคยมีปัญหาแต่รอบนี้คือมันมาแรงแล้วมันหมุน
มันทำให้แบบว่าพักลงมาเสียหายแล้วก็มีเด็กที่แบบอายุน้อยเลยอะไม่กี่ขวบเองอย่างเงี้ย
คือพอหลังจากเหตุการณ์สงบปุ๊บคนเข้าไปโอ้โหเข้าไปเจอก็คือหลายรายก็คือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
บางรายอาการสาหัสมากๆก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแบบนี้ค่ะซึ่งปลัดกระทรวงศึกษาธิการเขามีการเปิดเผยอย่างที่บอก
หนึ่งก็ได้มีการรายงานไปแล้วก็ต้องดูในเรื่องของการช่วยเหลือของทางสำนักงานนะคะจะมอบหมายให้กับนายที
พวังขนันลงพื้นที่กับเจ้าหน้าที่กลุ่มออกแบบแล้วก็ก่อสร้าง
ไปตรวจสอบอาคารสถาน ที่ นักเรียน โรงเรียนน่ะเนาะ

ใช่คือจริงมันเป็นช่วงที่น้องเขากำลังซ้อมฟุตบอล
เขากำลังจะมีการไปแข่งขันฟุตบอลในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเนี่ยค่ะ
ก็เลยทำให้มีน้องที่ไปแข่ง
แล้วผู้ปกครองบางคนเนี่ยเขาก็ไปดูน้องซ้อมกีฬากันไงคะ

คือมันต้องมีการไปตรวจสอบเรื่องของอาคารสถานที่
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ว่ามีการบำรุงดูแลรักษาสถานที่นี้หรือเปล่า
ซึ่งทาง ศึกษาธิการเองเขาก็มีการแสดงความเสียใจ

แล้วนางสาวตรีนุชเทียนทองเขาก็บอกว่าเขารับทราบเรื่องนี้แล้ว
พร้อมกับจะมีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เร่งไปดูแลเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
โดยทางสพก็มีการมอบเงินช่วยเหลือนะคะเบื้องต้น
ก็คือสำหรับผู้เสียชีวิตรายละหนึ่งหมื่นบาท
บาดเจ็บสาหัสรายละ ห้าพัน บาท
แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยรายละ สามพัน บาท
ในส่วนของโรงเรียนก็มีการจัดทำประกันชีวิตให้กับนักเรียนด้วย
ดังนั้นนักเรียนทุกคนจะได้รับการช่วยเหลือในส่วนนี้
ก็คือมีประกันชีวิตนักเรียนอยู่แล้ว
แต่นี่เอาจริงนะขนาดเป็นปูนนะเม
เป็นโครงสร้างเหล็กเป็นปูนเลยค่ะ
ก็ดูว่าจะถามว่าเขาทำให้แข็งแรงคงไม่ใช่หรอก
แต่อยู่ที่ว่า ฝังเสาของ เสาเข็มหรือ เปล่า ไม่แต่ ว่า
หลายคนก็ถามมาว่าแล้วเหล็กที่ใช้ได้มาตรฐานหรือเปล่า
มัน ก็ต้องตรวจแต่เนี่ยดูดูแล้วรุงรักษาไหม

ซึ่งบางทีความเก่าด้วยหรือเปล่า
ก็เนี่ยเขาต้องเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
แต่คราวนี้สิ่งหนึ่งเมื่อวานนี้เราเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะฮะ
ตอนนี้เราเข้าสู่ฤดูมันหมดร้อนไปแล้ว
แต่กลายเป็นว่าฝนเนี่ยมันก็ร้อนเหมือนเดิมนั่นแหละ

ไปดูภาพถ่ายเรด้าพยากรฝนสะสมรายวัน
โดยคาดหมายลักษณะอากาศในเจ็ดวันข้างหน้า
คือยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดพฤษภาคมนี้
ก็จะระบุว่าในช่วงที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่คือวันนี้

รสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำ
ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน
เพราะฉะนั้น อีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ดีใจกับชาวอีสานด้วยมีฝนฝนมาแล้ว
แต่ฝนมาแต่ถ้ามาแรงมากบางทีบ้านเรือนเสียหายนะพี่
ลูกเห็บก็มาด้วยอะบางทีตอนนี้มาด้วยเพราะมันร้อน
ขณะเดียวกันวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดพฤษภาคมฮะ
จะมีความหย่อมกดอากาศต่ำ
ปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง

เคลื่อนเข้ามาปกคลุมประเทศลาวแล้วก็กัมพูชา

โดยฝนตกหนักมากก็คือภาคตะวันออก อืม

มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง

เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ฝนตกหนักบางแห่ง

โดยทะเลอันดามันมีคลื่นหนึ่งถึงสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นประมาณเมตรหนึ่ง

เพราะฉะนั้นเอาง่ายเราขอเตือน
ประชาชนนะฮะบริเวณประเทศไทยตอนบนก่อน
ฝนตกหนัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก เนี่ยที่เราอ่านมา
ไม่ว่าจะเข้าจากภาคไหนบ้างฟังดีว่าฝนจะตกหนัก

เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วม

แล้วก็ขอแต่ถ้าบางทีฝนมันตกหนัก
มันก็มีโอกาสตกสะสมได้ ก็สะสมอีก

แต่ก็ตัวเองไปมาก็คือตอนนี้มันแห้งแรงมากอะ
สมควรที่จะต้องตกหนักก็หนักไปเถอะ
แต่ขนาดเดียวน่ากลัวคือพายุอย่างที่เมย์บอก

แต่พายุเข้า พายุเข้าเนี่ยมันน่ากลัว

ภาคใต้เนี่ยก็ระวังฝนตก
นะฮะแล้วก็ฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมจะเกิดขึ้น
ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าตก
คนนองทุกช่วงนะแต่ก็โอเค มันไม่น่ากลัวตรงน้ำท่วมเพราะอะไรรู้ไหม
มันไม่มีน้ำแล้วปีนี้เขาบอกเลยว่าน้ำน่าจะน้อย ใช่เขาบอกว่า
ตรงตรงพายุก็น่ากลัวแต่เดี๋ยวช่วงแรงก็อาจจะแรงด้วยเหมือนกัน
ก็เลยต้องมีการบริหารจัดการ ที่ว่าฝนทิ้งช่วง มันจะมีฝนทิ้งช่วงในช่วงหนึ่ง
คือปกติเนี่ยถ้าเวลามันฝนมันก็จะฝนไปใช่ไหมคะ
ช่วงนี้มีฝนแล้วเดี๋ยวมันจะทิ้งช่วงไปช่วงหนึ่ง
เอาง่ายอย่าไปตกใจเวลาที่ฝนตก
แต่ขณะเดียวกันตกเราคิดกันใหม่ดีกว่า
จะเก็บน้ำยังไง แล้วขอ ใช่เหมือน
อธิษฐานให้มันไปตกท้ายเขื่อน
ถูกต้องป่ะมันจะเก็บสะสม

เวลามันมันแห้งแรงมันแห้งแรงจริงนะ

คุณขับรถออกไปตรงอายุทยาชัยน่งชัยนาฏสิ

มันงูมันเยอะขนาดนี้เหรอหนูถามจริงไหม
แต่ดูจากคลิปที่เขามาคืองูเหลือมเข้ากองผ้าบ้านอย่างนี้งูเห่าอย่างนี้

แต่บ้านของนางเวลาซื้อปุ๊บอยากจะได้พื้นที่

ของมันติดคลองเราก็ต้องชอบถูกต้องไหมล่ะ
คนส่วนใหญ่อะ โอ้โหมันลืมปัญหาตามมาปุ๊บ
ติดคลองมันก็ขึ้นมาได้สิ

เนี่ยมันเนี่ย เป็นโพรงแบบนี้เลย

คือที่หมู่บ้านเขาไม่รับผิดชอบอีกแล้ว
เนื่องจากหนึ่งอาจจะถึงเวลาที่แบบส่งส่งมอบเสร็จแล้ว
สองคุณอย่าไปก่อสร้างนะ
ไม่ได้แบบอยู่ดีมีโอกาสไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนได้เนี่ย

ให้ช่างมาตีเนี่ยถูกสุดอยู่ห้าล้านบาท
คือมีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าเสาเข็มบ้านนั้นถ้าตอกแค่หกเมตรระยะยาวยังไงก็ซุด

บ้านสมัยก่อนเนี่ยมันแข็งแรงมากกว่าเนอะ ใช่ใช่
จริงเนอะ จริงจริงค่ะจริง แต่นี่ไม่รู้กี่ปีแล้วค่ะบ้านนี้

บ้านจัดสรรใหม่ใหม่หลังน่าจะไม่นาน คือแบบดูสิ
แต่ไม่ด้วยด้วยพื้นดินอะกรุงเทพมันเป็น
อย่าลืมว่ากรุงเทพเป็นประเทศที่พื้นดินซุดอยู่แล้ว
แต่ประเด็นคือเราอย่าไปตกแต่งอะไรเพิ่ม
แต่จริงบางคนเขาก็อยากตกแต่งแหละพี่แต่ว่าทีนี้พอเวลาตกแต่งปุ๊บมันอาจจะ
หมดสัญญา มันหมดสัญญาอยู่แล้วโดยปกติบ้านหมู่บ้านทุกที่เวลาเขาขายหมดปุ๊บเนี่ย
พอส่งมอบบ้านบางทีก็จบอยู่ตรงนั้นก็มีด้วยซ้ำอะ เอาง่ายๆไอ้ไอ้อาจจะแบบดวงด้วย
อย่างเช่นวันที่ไอ้ขับรถอะ ขับรถชนอะ ต้องไป คือด้านขวาเมขวามือของนางอะอืม อ๋อที่ว่าเจออุบัติเหตุ
ตั้งแต่สมองเลยนะจนถึงซี่โครงซี่โครงคือรักษาใหม่คือไอซ์นอนอยู่เฉย
แต่ก็โอเคล่ะฟ้าหลังฝนขนาดที่นอนรักษาตัวอยู่เฉย
เพราะตอนนั้นนางบอกพี่มด คือรู้จักกับนางเพราะตอนแรก
ต้องยอมรับแต่นางเล่นทุกเรื่องอะ
ปรากฏบอกตอนนั้นน่ะพี่พี่เคยเห็นหนังที่แบบว่ากระดูกเห็นกระดูกข้างในเลยไหม
มันเกิดขึ้นกับเขาจริง

รถมินิรถมินิอะไปชนกับอะไรรู้ไหม

อ๋อนี่ไงนี่คือก่อนกับหลังประสบอุบัติเหตุเนอะ
จมูกเนี่ยสองรอบสามรอบกว่ามันจะเข้าที่
ทำจนแบบก็ง่าย
มันก็แบบว่าแล้วแต่คือไปโดนเส้นประสงค์เส้นประสาท
ก็คือแล้วแต่แต่คนก็คือ
ด้านตรงนี้มันมันเละไปหมดแล้ว ถึงขั้นว่าตอนนั้นอะซี่โครงอะ กำลังจะทิ่มปอดหรือเปล่ายังไม่รู้
คือหมอบอกว่าถ้าสมมุติซี่โครงทิ้มปอดเนี่ยคือ อันนั้นหนักหนักเลยแต่มันก็มีมีแผลในโป่งในปอด สาหัสเลย
ก็เลยหายไปถามแล้วแกทำอะไรทำไมแกอยู่ดีแล้วตอนนั้นด้วยความที่แบบถ่ายละครอยู่อาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันใช่ไหม
หนังหนึ่งเรื่องละครสามเรื่อง เจ็ดวันก็หมด ไม่ได้นอน
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนางก็บอกนะ วันรถชนปุ๊บ นอนน้อยเลย
ประกันหมดก่อนหน้านั้นวันหนึ่ง โอ้ยดูสิดวงเนอะ
มันต้องรักษาหมอทั้งหมอสมอง หมอกระดูก หมอผ่าตัด กระดูก ศัลยแพทย์อีก
โอ้ยดูเคาะซ้ำกรรมสัตว์เนอะ ปั๊บเท่านั้นไม่พอ
อยู่ดีในระหว่างที่ตัวเองอะสภาพแบบเย็นแล้วต้องนางก็บอกก็
ก็เยินอะอย่าแบบเยิน อย่าว่าจะส่องกระจกแค่เดินผ่านกระจกก็ไม่กล้าดูอะ
แฟนโทรบอกว่าเลิกเถอะ แฟนหายไปเลยนางก็แบบว่า อืมแรงมากเลย
อยู่สวิสนะเป็นลูกครึ่งไทยสวิสนะ อืม
คือเมื่อก่อนหมู่บ้านของนางอะฉันก็เลยถามนี่แกเอาตรงตรง
ผู้จัดการแกก็ตายนี่ ไอ้ไอ้ผู้จัดการพี่ อืม ใช่เสียชีวิต
กับข่าวที่ออกนี่แหละ มันขวดเดียวกันเลยนี่ว่ะ
มันขวดเดียวกันเลยนี่ว่ะ นางก็บอกว่าอย่างนั้น อืม
เขาก็บอกเลยเล่าหมดเลยว่าโดนกล่าวหาว่าในที่สุด
มันไปหนักถึงขนาดว่าผู้จัดการของนางหัวใจวายตายเธอ
แต่คนก็ไปโยงคนก็ไปโยง
ซึ่งเขาบอกว่าก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ
ตอนนั้นเราเราไม่ได้เป็นฆาตกรการแบบเรา
เหตุผลที่เราซื้อมาคือเป็นความคิดโง่ของนางเอง
ที่แบบว่านางจะแบบสัตว์เยอะจังเลยไม่อยากให้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
หมู่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนดาราอยู่กันเยอะนะ
หมู่บ้านของนางเนี่ยดาราอยู่กันเยอะมาก

ขนาดนั้นเลยสักพักใครมีเงินก็ย้ายออก

เพราะสัตว์เลื้อยคานอยู่ในบ้านเต็มแล้วเขามีเริ่มมีลูกกันไง
อย่าลืมว่าดารารุ่นรุ่นพวกเราก็เป็นรุ่นมีลูกอะ
ถ้าสมมุติหนูเจองูสักตัวหนูก็พร้อมย้ายไหมล่ะ

เขาก็บอกว่าบ้านไอซ์เนี่ยปรากฏไปติดอยู่ติดคลอง
แล้วบ้านของนางไปอยู่หลังสุดท้าย

งูเอยตะขาบเอยแมงมุมตัวเหี่ยตัว
เต็มไปหมดสารพัดสัตว์เลย
แล้วก็บ้านซุดเขาถามไอ้ไอ้ทำไมแกไม่ไม่ไม่เรียกช่างมาซ่อมว่ามันจะซักเท่าไหร่เล่นละครเรื่องนึงนะพี่ มด เขาอืม
มาตีนะยังไม่รวมทำอะไรนะเสาเข็มกับการงัดห้าล้านกว่าบาท ห้าล้านยังเล่นละครยังไม่ได้นะคะพี่เรื่องนึงยังไม่ได้นะคะ ไม่ถึงนะยังไม่ถึงนะคะ เออจริง

หมดใครจะไม่อยากซ่อมบ้านวะ

แต่ซ่อมทีมันก็ต้องลงทุนหนักหน่วงอยู่
ซ่อมบ้านนี่เรื่องใหญ่แล้วก็บานปลายด้วย

พี่มดเอาจริงกำแพงซุดไปหมดเลย

แล้วคราวนี้มันถึงเราต้องเอาออกเองแล้ว
เราเจอตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาอยู่
แต่อย่างที่บอกว่า เวลาที่แบบมันหมดประกันอะ

ถ้าสมมุติเราแจ็คพอร์ตซื้อโครงการถูกก็ดีไป

มันมันซุด ส่วนใหญ่ คือบ้านจัดสรรใหม่ๆหลังๆเนี่ยมีปัญหาแบบนี้เยอะมาก
พื้นซุดบ้านซุด มีคนแบบร้องเรียนเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ใช่ก็เป็นประเด็นน่าจะยังเป็นคดีประเด็นคากันอยู่หลายที่
หลายสอนอหลายสพกันเลย
แต่ก่อนอันนี้ก็มีเหตุการณ์นะบางคนที่แบบว่าโพสต์ลง

อืมไปโพสต์แบบเป็นแบบเนี้ยของภาพหมู่บ้านว่ามันเกิดปัญหานู่นนี่นั่นกลายเป็นถูกฟ้องอีกอย่างเงี้ย
ลูกบ้านถูกฟ้อง อืมต้องต้องแบบว่าเราจะโพสต์อะไรก็คือต้องระมัดระวังเรื่องของการโพสต์อีกอะ
ตัวของคุณไอซ์เองเขาก็จะย้ายออกหรือไม่หรือว่าจะซ่อมหรือยังไง

หรือว่ายังไงเพราะว่า ตัวมันเองก็ไม่รู้ว่า
บางคนก็อยู่คอนโดแต่บางที พ่อแม่นางไงพ่อแม่นางไง ไม่ไม่ไม่ มันก็เป็นห่วง

โอ้โหยิ่งอันตรายเลย ยิ่งอันตรายเลยอะ อาหารเลย มันชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ก็ที่บ้านเขาก็มีหมาอยู่ตัวหนึ่งตัวน้อย โอ้โหอันตราย บ้านมันชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไง
ก็แฟนคนนี้ก็ได้จะไปอุ้มหมา เออใช่ใช่ใช่ แฟนฝรั่งเนี้ย
แต่เอาจริงมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่แบบพอมันเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันจะแบบย้ายหรือว่าเปลี่ยนที่ได้
มันมีปัจจัยอื่นรวมกันหลายอย่าง
มันไม่ใช่ง่ายการซื้อรถยังง่ายกว่าถูกต้องไหม
ทำบ้านนี่เรื่องใหญ่พี่จะย้ายทีจะทำอะไรทีนึง
ไม่ใช่ห้าล้านจะจบอันนั้นคือโครงสร้าง
เออปวดหัวแทน
แต่เมื่อกี้เห็นสภาพแล้วก็ตอนแรกไม่เข้าใจว่าทำไมห้าล้าน
คงจะเพราะมันซุดแล้วแบบล้าวไปทั้งบ้านเลยอะ
เอาอันนี้ดีนะคะที่ไม่ร้าวอะค่ะ
อาสาสมัครจราจรเขาก็ทำหน้าที่โบกรถอยู่หน้าโรงเรียน
อนุบาลที่ฉะเชิงเซาทำหน้าที่อย่างแข็งขันเลยนะคะ
โมงสี่สิบห้านาทีเขาจำได้แม่นเลย
หมวกจราจรเป็นอาสาแล้วก็โบกรถอยู่อยู่มีมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
กลับรถจากหน้าโรงเรียนหมุนกลับมาเสร็จปุ๊บ
กระชากคอเสื้อเขาแล้วตบเขาหูหมวกหลุดจากหัวค่ะ
นี่ลองดูน่ะมอเตอร์ไซค์มาแล้ว
มาถึงเสร็จปุ๊บลงจากรถปั๊บกระชากคอเสื้อเขาขึ้นไป
นี่ แล้วมันไปเลยค่ะ โอ้โหหมวกหลุดดูสิ
เขางงมากคนที่เห็นในการบอกเฮ้ยกลับมาก่อนมันเกิดอะไรขึ้น
นี่คือนายสุนทรพิรมราชนะคะอายุห้าสิบเก้าปีบอก
โอ้โห ผมเป็นอาสาตำรวจจราจรมาเจ็ดปีผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอะ
ผมก็ทำหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกด้านจราจรอยู่ตรงทางม้าลาย
โบกรถหยุดรถเพื่อให้เด็กนักเรียนผู้ปกครองเขาข้ามถนนกันได้อย่างปลอดภัย
วนมาเนี่ยมาถึงนี่คนนี้คนนี้ดูนะคะใส่หมวกสีดำเห็นไหม
เขาหันไปมองอาสาตำรวจจราจรด้วยนะขึ้นมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บ
หักตัดหน้าคันนี้ไปเลย หักตัดหน้าเสร็จปุ๊บไปจอด
จอดเสร็จลงจากรถกระชากคอเสื้อนั่นแล้วก็เหมือนไม่รู้พูดอะไรหรือเปล่า
แล้วเงื้อมือแล้วตบเขานั่น หมวกหลุดจากหัวไปเลยแล้วก็ขี่หนีไป
ดูสิคือเขาบอกเขาเป็นแค่อาสาสมัครตำรวจจราจร
ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ประชาชนอะไม่ได้มีอำนาจไปจับกลุ่มใครอะไรเลยอะ
จะมาทำกับเขาอย่างนี้ได้ยังไงลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่อาสาหน่อยนะคะ
ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ ไม่มี เพราะผมไม่มีอำนาจจับผมอยู่แล้วผมทำงานอาสา เพียงแต่คอยบริการอย่างเดียว คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าเดี๋ยวมันต้องหงายการ์ดจิตเวชอีกไหมเนี่ย
จะบอกว่าไม่หงายนะคะการ์ดจิตเวทตำรวจตามตัวได้แล้วค่ะ
ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาบอกว่าไงรู้ไหมคะ

พี่ชายให้มารับหลานที่โรงเรียน อากาศมันร้อนรอก็นาน
หลานไม่มาสักทีเขาหงุดหงิด
เลยไปตบระบายอารมณ์กับอาสาตำรวจจราจรค่ะ
เกี่ยวอะไรล่ะถ้างั้นก็ตบตัวเองสิคะถ้าจะระบายอารมณ์เนอะ

คือตำรวจก็ไปไม่เป็นเหมือนกันว่าเขาตอบมาแบบ แปลกเนอะ

คนอื่นไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ของคุณไงคะ
แปลกอากาศร้อนหลานไม่มาสักทีก็เลยไปตบระบายอารมณ์

บาทเอ่อห้าร้อยหรือห้าพันบาทไม่แน่ใจ
แต่ก็คือเปรียบเทียบปรับอะค่ะเรื่องทำร้ายร่างกาย

มันมีสิทธิ์อะไรไปตบอย่างนี้เอาไปตบใครก็ได้อย่างเงี้ยหรอ
ถ้าหลังจากนี้หงุดหงิดอะไรที่มันหนักกว่านี้ทำไมอะ

ฝากคนที่บ้านช่วยกันดูแลสักนิดนึงนะคะ

เออแล้วนี่ไปขอโทษคุณอาสาตำรวจจราจรเขาด้วยนะน่ะ

ไม่ใช่จับเปรียบค่าเปรียบเทียบปรับแล้วก็จบกันไป

เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อกับข่าวใส่ไข่ฮะ
พอเวลาใกล้หน้าฝนพอจะเข้าหน้าฝน
ฤดูการของเห็ดจะมาทั้งเห็ดป่าแล้วก็เห็ดต่าง
ทีนี้ค่ะบางพื้นที่เนี่ยบางคนบอกว่าฉันเคยไปดูนะ

แต่บางคนเนี่ยดูแล้วก็ไม่รู้
กินเข้าไปปรากฏว่ามันเกิดอาการทั้งคลื่นไส้อาเจียนไตวายเฉียบพลันเลยนะคะ
คือเรื่องนี้ค่ะก็ไปที่จังหวัดเลยอำเภอด่านซ้ายนะคะ
ชาวบ้านหมันขาวเขาพากันเข้าไปเก็บเห็ดที่ภูลมโลค่ะ
แล้วก็นำมาประกอบอาหาร
ทีนี้พอเขากินเข้าไปปุ๊บมันเกิดอาการก็คือคลื่นไส้อาเจียน
มีการนำส่งโรงพยาบาลไปทั้งหมดเก้าคนนะคะ
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเลยหนึ่งคน
เนื่องจากว่าตับแล้วก็ไตวายแบบเฉียบพลันเลยค่ะ
ต่อมาก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนะคะ

ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายแล้วนะคะ
ก็คือนางสาววาซินีบุญอินคนนี้อายุสี่สิบห้าปี

ทางญาติเองก่อนหน้านี้เขามีการประกาศขอรับบริจาคเลือด
เนื่องจากว่าแพทย์เขาต้องมีการถ่ายเลือดเสียออกจากร่างกาย

คือถ่ายเลือดเลยเอาเลือดใหม่เข้าไปทดแทนเลยค่ะ
โดยอาการของนางสาววาซินียังไม่ดีขึ้น
จึงส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาก็คือเป็นรายที่สาม
ส่วนผู้ป่วยรายอื่นตอนนี้อาการดีขึ้น
แต่ยังมีอีกสองรายที่อาการหนักอยู่นะคะ
มีการไปสอบถามชาวบ้านเรื่องของการเข้าไปเก็บเห็ด
เขาบอกเห็ดป่าหรือว่าเห็ดโคก
ชาวบ้านที่นี่เขากลัวไหมเขาบอกเขากลัวนะ
แต่เวลาออกไปตามหาป่าโคกแถวบ้าน
มันก็จะมีเห็ดที่รู้จักกันดีอย่างที่บอกค่ะ

ก็คือจะเห็นเนี่ยก็คือบางทีมันไม่เหมือนกันเท่าไหร่

ซึ่งยายในหมู่บ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะดูเป็น
แต่หากว่าเป็นเห็ดพิษเขาบอกเขาจะดูออกนะ
แต่ช่วงนี้โคกแถวนี้เห็ดยังไม่ออกเท่าไหร่
ก็คือบางทีอาจจะไปเก็บในที่อื่นที่ตัวเอง
อาจจะยังไม่เคยไปแล้วอ่าพอดูไม่เป็น

คือเคยเห็นแต่ที่ดูง่ายคือเห็ดที่แบบ

บอกว่าถ้าสีสวยสดคือเห็ดพิษอันนั้นพอแยกออกแต่เขาบอกบางอันมันหน้าตามันเหมือนกันเลย ดูไม่ออก
เมาอีกนะ เห็ดเมาที่เขาบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยมีเห็ดเมาเยอะๆแล้วคน ใช่

เมาระวังนะมันหลอนมากต้องระมัดระวังใช่ค่ะเพราะตอนนี้มันฝนมันตกแล้วมันก็เริ่มออก
ใช่หน้าเห็ดเลยแหละช่วงแบบฝนฝนเนี่ย

ที่เราเพาะแล้วออกเห็ดนางฟ้าเห็ดเฟือง

ยิ่งแบบเห็ดใหญ่นี่อย่าไปเอามากินอย่าพิษดารทำเมนูอะ
กินอะไรที่มันปลอดภัยเพราะเห็ดจริงแล้วถ้าสมมุติเราพูด

มันคือเชื้อราเราลืมไปหรือเปล่า
เหมือนเวลาเราเพาะเห็ดอะก็ต้องเอาเป็นแบบ

โอ้เดี๋ยวนี้ฉันเห็นคนที่แบบเปิดพิษดารกันเยอะ

แต่มันก็เป็นเชื้อราแบบที่ว่าไม่ได้เป็น อันตราย กับ ร่างกายอะไร บางอันทำได้ บางอันไม่ได้แต่ก็มีอันที่เป็นอันตราย
ต่อร่างกายเช่นอะเขาบอกเห็ดเมาอย่างเงี้มันหลอนเลยนะเห็ด
บางอันกินแล้วตายเลยนะ บางคนบอกหลอนถึงขั้นเห็นแบบเห็นผีแบบ เห็นผีเลยแล้วบางคนแบบกลัววิ่งหนีต
หลงป่าอะไรอย่างเงี้ยก็มี แต่เมืองนอกก็เอามาสกัดเอาเห็ดเมาอะมาสกัด สกัดอีกแล้ว สกัดอีกแล้วเหรอคะ
หวยเถื่อนเนี่ย อ๋อเออใช่ บางทีมันเด้งขึ้นมาเยอะมาก พวกเรายังเห็นเลย หวยเถื่อนกับเว็บการพนันใช่ไหม ต้องให้แอดมินบล็อกป่ะ

บางทีคือไม่รู้จะบล็อกยังไงถูกไหมบล็อกไม่ทันเลยอะ
บางทีแบบผู้ชมแฟนเขาก็บอกว่า
ทำไมไม่ดูแลทำไมปล่อยให้มาโฆษณาอย่างนี้แม่ทำไงดีล่ะแม่

คือมันบล็อกตั้งแต่ต้นก็ไม่ได้อยู่ดีด้วยอะไรอย่างนี้
รู้จักอะไรเจเนี่ยเจเพอร์เจอร์ค่ะ
แม่นก็ซื้อคนเดียวนะคะไม่ต้องบอกคนอื่นครับโดนจับคนเดียวนะคะไม่ต้องบอก
ไม่ต้องชวนกันมาหาซื้อนะคะ กดติดตามเนี่ย ไม่งั้นตำรวจต้อง
ไม่แต่แอคเคาน์มันก็สร้างใหม่ได้เรื่อยๆ

คุณผู้ชมว่าเราก็พยายามตามลบนะคะแต่มันมาเยอะจริง
เอาตรงค่ะคนชั่วทุกวันนี้มันเยอะกว่าคนดีค่ะ
ชั่วก็ต้องทำชั่วเก่งคนดีก็พยายามหาสิ่งที่ดีแล้ว
แต่คนชั่วมันยังชนะอยู่ค่ะตอนนี้
เข้าไปด่าค่ะต้องเล่าเรื่องไอซ์ปีชยาสักหน่อย

แต่ดูจากคลิปที่เขามาคืองูเหลือมเข้ากองผ้าบ้าน

นางบอกทุกบ้านเป็นหมดแต่บ้านของนางอะ
เวลาซื้อปุ๊บอยากจะได้พื้นที่ก็ไปเอาติดกับคลอง

แต่ก่อนคิดเราไม่คิดไงว่ามันจะมี

พื้นที่เวลาซื้อบ้านเราก็คิดถึงพื้นที่
คนส่วนใหญ่อะ โอ้โหมันลืมปัญหาตามมาปุ๊บ

มันก็ขึ้นมาได้สิ สัตว์เลื้อยคลานอะเนาะ
มันเนี่ย มันก็ เป็นโพรงแบบนี้เลย

คือที่หมู่บ้านเขาไม่รับผิดชอบอีกแล้ว
เนื่องจากหนึ่งอาจจะถึงเวลาที่แบบส่งส่งมอบ

สองคุณอย่าไปก่อสร้างนะ
ไม่ได้แบบอยู่ดีมีโอกาสไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนได้เนี่ย

ให้ช่างมาตีเนี่ยถูกสุดอยู่ห้าล้านบาท
ถ้าตอกแค่หกเมตรระยะยาวยังไงก็ซุด
ใช่ไหมคือมันตอกไม่ลึกไงคะ

มันทั้งหลังอะเนอะด้วยด้วย
อายุของแบบบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราซื้อมานานแล้วเราต่อเติมเนอะ
มันก็อาจจะแบบไม่เท่ากันหรือบางทีต่อเติมตั้งแต่แรกล่ะ บ้านสมัยก่อนเนี่ยมันแข็งแรงมากกว่าเนอ
กรุงเทพมันเป็นอย่าลืมว่ากรุงเทพอะเป็นประเทศที่พื้นดินซุดอยู่แล้ว อืม
ถูกต้องป่ะหลายที่ไม่ใช่เป็นปัญหาบ้านเดียวนะ
หมู่บ้านจัดสรรใหญ่แต่ประเด็นคือเราอย่าไปตกแต่งอะไรเพิ่ม
แต่จริงบางคนเขาก็อยากตกแต่งแหละพี่แต่ว่าทีนี้พอเวลาตกแต่งปุ๊บมันอาจจะ

มันหมดสัญญาอยู่แล้วโดยปกติบ้านหมู่บ้านทุกที่เวลาเขาขายหมดปุ๊บเนี่ย
เขาจะซ่อมให้อย่างเงี้พอส่งมอบบ้านบางทีก็จบอยู่ตรงนั้นก็มีด้วยซ้ำอ่ะ
เอาง่ายไอ้ไอ้อาจจะแบบดวงด้วย อย่างเช่นวันที่ไอ้ไอ้ขับรถอะ ขับรถชนอะ

คือด้านขวาเมขวามือของนางอะตั้งแต่สมองเลยนะจนถึงซี่โครงซี่โครงคือรักษาใหม่
คือไอซ์นอนอยู่เฉยสองปี

แต่ก็โอเคล่ะฟ้าหลังฝนขนาดที่นอนรักษาตัวอยู่เฉย
เพราะตอนนั้นนางบอกพี่มด คือรู้จักกับนางเพราะตอนแรก

มันเกิดขึ้นกับเขาจริง
หลังคาหายไปเลยนะรถอะเพราะอะไรรถรถมินิรถมินิอะไปชนกับอะไรรู้ไหม
๒๓รอบก่อนจะเข้าที่
จมูกเนี่ยสองรอบสามรอบกว่ามันจะเข้าที่ อันนี้ก็สาเหตุที่ต้องต้องทำศัลยกรรมด้วย
ทำจนแบบก็ง่าย

มันก็แบบว่าแล้วแต่คือไปโดนเส้นประสงค์เส้นประสาท
ก็คือแล้วแต่แต่คนก็คือ

ซี่โครงอะกำลังจะทิ้มปอดหรือเปล่ายังไม่รู้
คือหมอบอกว่าถ้าสมมุติซี่โครงทิ้มปอดเนี่ยคือสาหัสเลย
อันนั้นหนักหนักเลยแต่มันก็มีมีแผลในโป่งในปอดโอ้
ก็เลยหายไปถามแล้วแกทำอะไรทำไมแกอยู่ดีรถตอนนั้นด้วยความที่แบบ
ถ่ายละครอยู่ อาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันใช่ไหมหนังหนึ่งเรื่องละครสามเรื่อง อืม
ไม่ได้นอนเจ็ดวันก็หมดแล้วปรากฏว่าตอนนั้นอะกองนัดหกโมงเช้า
ก็ต้องออกจากบ้านตีสี่ตีห้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนางก็บอกงั้น
นอนน้อยเลย วันรถชนปุ๊บประกันหมดก่อนหน้านั้นวันหนึ่ง โอ้ยดูสิ
ดวงเนอะ โอ้โห ประกันชีวิตก็หมด เงินที่นางหามาณตอนนั้นน่ะ อุ้ยตายแล้ว
หมด เลย กับการรักษา หมดก็ลงไปกับ การรักษาหมดเลยไปกับการรักษาพยาบาลเพราะอะไรมันต้องรักษาหมอทั้งหมอสมอง
อืมกระดูก อีกศัลยแพทย์อีก หมอกระดูก หมอผ่าตัด โอ้ย
สภาพแบบเย็นแล้วน้องนางก็บอกก็ก็เยินอะอย่าแบบเยิน
อย่าว่าจะส่องกระจกแค่เดินผ่านกระจกก็ไม่กล้าดูอะ
แฟนโทรบอกว่าเลิกเถอะ
อืมแรงมากเลย แฟนหายไปเลยนางก็แบบว่า
ลงไอจี ปรากฏว่าเนี่ยแฟนคนปัจจุบันของนางอะ ค่ะ
อยู่สวิสนะเป็นลูกครึ่งไทยสวิสนะ
เขาว่าอย่างงั้นคือเมื่อก่อนหมู่บ้านของนางอะ
ฉันก็เลยถามนี่แก เอาตรงๆผู้จัดการแกก็ตายนี่ ไอ้ไอ้ อืม
ผู้จัดการพี่ยาไซยานายขวดนั้นน่ะยังอยู่เลย
ปรากฏ ว่าหนูเห็นยาปุ๊บโอ้โหกับข่าวที่ออกเนี่ยแหละ อืมก็ไม่ได้เปิด

เพราะตอนนั้นข่าวตอนที่ข่าวออกปุ๊บก็
นายถูกต้องไหม มันขวดเดียวกันเลยนี่ว่ะ นางก็บอกว่าอย่างนั้น เขาก็บอกเลยเล่าหมดเลยว่า อืม
โดนกล่าวหาว่าในที่สุดมันไปหนักถึงขนาดว่า
ผู้จัดการของนางอะหัวใจวายตายเธอ อ่า อ่า

คนก็ไปโยงซึ่งก็บอกว่า
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะตอนนั้นเราเราไม่ได้เป็นฆาตกรการแบบเรา
เหตุผลที่เราซื้อมาคือเป็นความคิดโง่ของนางเองที่แบบว่า
นางจะแบบสัตว์เยอะจังเลยไม่อยากให้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
หมู่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนดาราอยู่กันเยอะนะหมู่บ้านของนางเนี่ยดาราอยู่กันเยอะมาก

เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านดารา ขนาดนั้นเลยสักพักใครมีเงินก็ย้ายออกอ๋อ
ใครมีเงินก็ย้ายออก เพราะสัตว์เลื้อยคลานอยู่ในบ้าน อืม
แล้วเขามีเริ่มมีลูกกันไงอย่าลืมว่าดารารุ่นรุ่นพวกเราก็เป็นรุ่นมีลูกอะ
ถ้าสมมุติหนูเจองูสักตัวหนูก็พร้อมย้ายไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ หนูก็ต้องพยายาม
ถูกเขาก็บอกว่าบ้านไอซ์เนี่ยปรากฏไปติดอยู่ติดคลองแล้วบ้านของนางไปอยู่หลังสุดท้าย
งูเอยตะขาบเอยแมงมุมตัวเหี่ยตัวเต็มไปหมดสารพัดสัตว์เลย
นะแล้วก็บ้านซุดเขาถามไอ้ไอ้ทำไมแกไม่ไม่ไม่เรียกช่างมาซ่อม
มันจะสักเท่าไหร่เล่นละครเรื่องหนึ่งนะพี่มดเข้ามาตีนะยังไม่รวมทำอะไรนะ
เสาเข็มกับการงัดห้าล้านกว่าบาท ห้าล้านยังเล่นละครยังไม่ได้นะคะ
พี่เรื่องยังไม่ได้นะคะ ไม่ถึงนะยังไม่ถึงนะคะ เออจริง
ต้องเล่นหลายเรื่อง หมด ใครจะไม่อยากซ่อมบ้านวะ อืม
ล้านกว่าบาทแต่ซ่อมทีมันก็ต้องลงทุนหนักหน่วงอยู่
บ้านนี่เรื่องใหญ่แล้วก็บานปลายด้วย แล้วก็บอกบ้านนางอะ
พี่มดเอาจริงกำแพงซุดไปหมดเลย
กำแพงหมู่บ้านด้วยใช่ไหม ใช่ซุดไปหมดเลยทั้งอันอะ
แล้วคราวนี้มันถึงเราต้องเอาออกเองแล้วเราเจอตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาอยู่
แต่อย่างที่บอกว่า เวลาที่แบบมันหมดประกันอะ
มันทำอะไรไม่ได้นะ แล้วตัวเองต้องทำเองด้วยไง
โครงการกับนี้มันเป็นปัญหาจริงเนาะ โลกแตก
มันมันซุดซะส่วน บ้านจัดสรรใหม่ใหม่หลังหลังเนี่ย
มีปัญหาแบบนี้เยอะมากพื้นซุดบ้านซุด
คนแบบร้องเรียนเข้ามาหรืออะไรอย่างนี้เยอะ
ใช่ก็เป็นประเด็นน่าจะยังเป็นคดีประเด็นคากันอยู่หลายที่
หลายสอนอหลายสพกันเลย

แต่ก่อนอันนี้ก็มีเหตุการณ์นะบางคนที่แบบว่าโพสต์ลง

อ๋อเหรอ อืมไปโพสต์แบบเป็นแบบเนี้ยของภาพหมู่บ้าน
ว่ามันเกิดปัญหานู่นนี่นั่นกลายเป็นถูกฟ้องอีกอย่างนี้
เจ้าลูกบ้านถูกฟ้อง อืม
ต้องแบบว่าเราจะโพสต์อะไรก็คือต้องระมัดระวังเรื่องของการโพสต์อีก
ตัวของคุณไอซ์เองเขาก็จะย้ายออกหรือไม่หรือว่าจะซ่อมหรือยังไง
มันจะซ่อมไงก็ทุกอย่างมันอยู่ที่เงินน่ะเนาะ อืม
ถ้าสมมุติคนเราเลือกได้แนวโน้มตัวนี้หลังจากที่แม่ได้คุยกับเขา
เขาว่าไงอะหมายว่าจะให้แม่ย้ายไปที่อื่นก่อนหรือว่ายังไง
นางไง มันก็เป็นห่วง

มันชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ก็ที่บ้านเขาก็มีหมาอยู่ตัวหนึ่งตัวน้อย
ก็แฟนคนนี้ก็ได้จะไปอุ้มหมา

พอมันเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันจะแบบย้ายหรือว่าเปลี่ยนที่ได้
มันมีปัจจัยอื่นรวมกันหลายอย่าง
มันไม่ใช่ง่ายการซื้อรถยังง่ายกว่าถูกต้องไหม
ทำบ้านนี่เรื่องใหญ่พี่จะย้ายทีจะทำอะไรทีนึง
แล้วมันไม่ใช่ห้าล้านจะจบอันนั้นคือโครงสร้างนะ

แต่เมื่อกี้เห็นสภาพแล้วก็ตอนแรกไม่เข้าใจว่าทำไมห้าล้าน
โอ้คงจะเพราะมันซุดแล้วแบบล้าวไป
เลยอะ อืมเอาอันนี้ดีนะคะที่ไม่ร้าวอะค่ะ
อาสาสมัครจราจรเขาก็ทำหน้าที่โบกรถอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลที่ฉะเชิงเทรา

โมงสี่สิบห้านาทีเขาจำได้แม่นเลย
หมวกจราจรเป็นอาสาแล้วก็โบกรถอยู่อยู่มีมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
กลับรถจากหน้าโรงเรียนหมุนกลับมาเสร็จปุ๊บ
กระชากคอเสื้อเขาแล้วตบเขาหูหมวกหลุดจากหัวค่ะ
นี่ลองดู น่ะ มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาถึงเสร็จปุ๊บลงจากรถปั๊บ
กระชากคอเสื้อเขาขึ้นไปนี่ โอ้โหหมวกหลุดดูสิ
แล้วมันไปเลยค่ะเขางงมากคนที่เห็นในการบอกเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อน
มันเกิดอะไรขึ้น นี่คือนายสุนทรพิรมราชนะคะอายุห้าสิบเก้าปี
บอกโอ้โห ผมเป็นอาสาตำรวจจราจรมาเจ็ดปีผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอะ
ผมก็ทำหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกด้านจราจรอยู่ตรงทางม้าลาย
โบกรถหยุดรถเพื่อให้เด็กนักเรียนผู้ปกครองเขาข้ามถนนกันได้อย่างปลอดภัย
มาถึงนี่คนนี้คนนี้ดูนะคะใส่หมวกสีดำเห็นไหม
เขาหันไปมองอาสาตำรวจจราจรด้วยนะขึ้นมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บหักตัดหน้าคันนี้ไปเลย
หากตัดหน้าเสร็จปุ๊บไปจอดจอดเสร็จลงจากรถกระชากคอเสื้อนั่น
แล้วก็เหมือนไม่รู้พูดอะไรหรือเปล่าแล้วเงื้อมือแล้วตบเขานั่น
หวกหลุดจากหัวไปเลยแล้วก็ขี่หนีไป ดูสิ
คือเขาบอกเขาเป็นแค่อาสาสมัครตำรวจจราจรทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ประชาชนน่ะ
ไม่ได้มีอำนาจไปจับคุมใครอะไรเลยอยู่จะมาทำกับเขาอย่างนี้ได้ยังไง

ไม่ได้พูดอะไรผมผมก็ถามว่า อะไรแค่ผมถามแค่เนี้ยเรื่องอะไร
มันก็ไม่พูดอะไร เนี่ยสภาพเนี้ยพังหมดเลย
กล้องของหลวงเนี่ย อ่า เนี่ยลากลากไปยาวมากเลย อืมกล้องหลวง
ที่กล้องหลวงสามารถบันทึกหน้าเขาได้ไหม ไม่ได้ผมวันนั้นผมไม่ได้เปิด
ไม่เคยมีแบบนี้เลย เจ็ดปีแล้ว เราทำหน้าที่นี้มานานกี่ปีแล้ว เจ็ดปี
แต่ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไม่มี
เพราะผมไม่มีอำนาจจับผมอยู่แล้วผมทำงานอาสา เพียงแต่คอยบริการอย่างเดียว
คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าเดี๋ยวมันต้องหงายการ์ดจิตเวทอีกไหมเนี่ย
เขาบอกว่าไงรู้ไหมคะ พี่ชายให้มารับหลานที่โรงเรียน ว่าไงคะ อืม
อากาศมันร้อนรอก็นานหลานไม่มาสักทีเขาหงุดหงิด เอ้า
เลยไปตบระบายอารมณ์กับอาสาตำรวจจราจรค่ะ เกี่ยวอะไรล่ะ
ถ้างั้นก็ตบตัวเองสิคะถ้าจะระบายอารมณ์เนาะ
ค่ะ คือตำรวจก็ไปไม่เป็นเหมือนกันว่าเขาตอบมาแบบ ตบตัวเองไปเลยอย่างเงี้ย แปลกเนาะ
นี่ไง คนอื่นไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ของคุณไงคะ เออ เออ คุณ แปลกอากาศร้อนหลานไม่มาสักทีก็เลยไปตบระบายอารมณ์
ระบายลมสุดท้ายตำรวจก็เปรียบเทียบปรับไปทำร้ายร่างกายห้าร้อยบาทเอ่อห้าร้อยหรือห้าพันบาทไม่แน่ใจ
แต่ก็คือเปรียบเทียบปรับอะค่ะเรื่องทำร้ายร่างกายแล้วก็ปล่อยตัวไปแต่ก็คือ มันมีสิทธิ์อะไรไปตบอย่างเงี้ยเอาไปตบใครก็ได้อย่างเงี้ยหรอ แล้วถ้า
อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก แล้วนี่ไปขอโทษคุณอาสาตำรวจจราจรเขาด้วยนะน่ะต้องไปขอโทษเขาด้วยนะ ไม่ใช่จับเปรียบครับเปรียบเทียบปรับแล้วก็
กันไปนะคะ เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อกับข่าวใส่ไข่
วันนี้นะฮะหลายคนก็ได้แต่ส่งกำลังใจ

จริงแล้วก็
ปฏิบัติงานในหน้าที่ด้วยนะฮะ

ดีเบตคือก่อนหน้านี้เข้าไปกับรัฐมนตรีท็อป

ก็คือเขาจะต้องไปสัมภาษณ์คาดิเดต

ดำน้ำปุ๊บอีกวันหนึ่งก็กลับมาเตรียมตัวดีเบต

ตลอดนะฮะ จน ค่ะ

วูบไปเลยเขาบอกผู้สมัครตอนนั้นน่ะ

ทุกคนก็ยังตกใจโอ้โหลงไปขนาดนั้น

ใครเป็นคนออกค่าใช้จ่าย

บอกมาพูดหมดเลยว่าช่องเจ็ดดูแลเขาเหมือนญาติพี่น้อง

บีบหัวใจเป็นภาพของน้องวาเลนติน่ากำลัง
เด็กน้อยเนี่ยกำลังตั้งใจสวดมนต์อธิษฐาน

กลับหายมาเป็นปกติในเร็ววัน
โพสต์ภาพลูกสาวเนี่ย

เขาคอยจับมือพ่อเขา นะฮะ

ขณะที่ผู้จัดการของคุณหนุ่มเอสก็ได้เคลื่อนไหว
ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า

มีแต่คนบ่นคิดถึงพี่ก็คิดถึง
เมื่อไหร่จะตอบแชทพี่สักทีนึง

ตอบพี่สักทีเถอะพี่รอนานแล้ว
ลูกสาวเขาจะจับมือพ่อเขาอย่างนี้ทุกวัน

เห็นบอกว่าก็ตอบสนองกับการรักษาใช่ป่ะคะแต่ไม่รู้ว่าถึงขั้นมา

ถ้าอย่างนั้นคงมีข่าวออกมาแบบเยอะแบบหมายว่า

นี่ขนาดแบบอยู่ใกล้โรงพยาบาลมากเขาบอกถึง
ตอนนี้มันกลายเป็นแบบว่า ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นยังหาคำตอบไม่ได้
เมย์เชื่อไหม ต่างจังหวัดคนสโตรกกันเยอะมาก
อากาศมันร้อนอยู่ดีก็แบบเด็กก็เป็น
พี่ไม่รู้ ตอนนี้คำว่า stroke คำว่า heat stroke เราเราจะต้องติ๊ก
อยู่ดีถ้ามุติถ้ามุติภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่าไหลตายอะ คือหลับแล้วตายไปเลยอะ
ก็มีหรือสโตรกคือก่อนนั้นจะไม่รู้มันจึงเกิดคำถามขึ้น
ว่าเพราะโลกร้อนเหรอเพราะอากาศมันร้อนเหรอ
ร้อนเกินถูกต้องไหมฮะออกกำลังกายเยอะไปหรืออะไรไปอย่างเงี้ย

เพราะส่วนใหญ่คนที่เกิดขึ้นอะ

แต่เพิ่งรู้นะ ชุดด้วย แล้วใส่ชุดด้วยค่ะ

ยังบอกเป็นคนบอกให้พาไปส่งโรงพยาบาลเองเลยนะ
เขาบอกอะไรมันเกิดขึ้นตอนนี้

ประกอบกับการใช้ชีวิตพฤติกรรม

อาจจะมีผลไหมคะกับอาหารการกินต่างนานาอะไรอย่างนี้
เพราะเขาบอกว่าจริงปัจจัยมันก็หลายสาเหตุมาก

ว่าจริงเอสเป็นคนกินอาหารค่อนข้างระวังนะคะ
เขาเป็นคนดูแลเรื่องของการกินอาหารมาก
คือถ้าช่วงไหนที่ต้องแบบใช้ใช้บอดี้ร่างกายในการแสดงละครหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาจะควบคุมวิธีการกินอาหารของเขาเลยว่าเขาต้องกินโปรตีนนะ
เขาจะไม่กินคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะหรือ

คาร์โบไฮเดรตไม่พอหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่รู้จริง

คือมันหลายสาเหตุ
พี่เห็นแบบไม่ใช่เอาจริงคุณลองถามตัวคุณเองอะ

ในทุกพื้นที่ตอนเนี้ยคนเป็นอยู่ดีอะ
หัวใจวายสโตรก เนี่ยเขาบอกว่า
ขึ้นมา นักกีฬาเป็นเยอะนะคะฮีสโตรก
คือบางทีแบบ กินน้ำน้อยแล้วก็คือออกกำลังกาย แบบเยอะ
แล้วใช้ใช้พลังเยอะแล้วพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่พอ
หรือออกกำลังกายหรือต้องใช้พลังงานติดติดติดกันหรืออะไรแบบนี้
มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้
เพราะฉันดูแลตัวเองนะฮะตอนนี้โดยเขาบอกว่าหน้าร้อนหมดไปแล้วเนี่ย
หน้าฝนเนี่ยร้อนกว่าเพราะมันอบเหมือนฝนจะตกแต่มันไม่ตกอะ

ไปอีกหน่อยข่าวอินเทรนด์ แอปทีม โอ้ยังจิ้นกันอยู่ ยัง
อยู่ยังจิ้นกันอยู่คือตั้งแต่ที่มีการไปเจอกันที่งานคอนเสิร์ตออเคสต้าใช่ไหมคะ
ทีนี้ตอนแรกคนก็แบบว่าโอ้โหไปเจอกันมีการลงภาพคู่กัน
คนก็เชียร์อัพมากปรากฏว่า ดับฝันแฟนคลับหลายคนที่กำลังกรี๊ดอยู่
ปรากฏว่าแม่แอฟไปกับน้องนนกุลเพราะว่าแม่แอฟก็มีการให้สัมภาษณ์แล้วว่าที่เขาไปดูเนี่ย
คือนนกุลเขาเป็นสิทธิ์เก่าที่นั่นเขาก็เป็นคนหาบัตรมาให้อะไรอย่างนี้นะคะ
ตอนนั้นก็ดับฝันคนจิ้นกันไปแล้วปรากฏยังไม่หมดอีก
คนก็ไปดูอะค่ะเรื่องของแหวน

แหวนที่นิ้วนางข้างขวาคุณผู้ชมลองไปดูรูปก่อน
รถเมย์ไม่ได้สังเกตไงพอคุณผู้ชมแบบบอกมา

ทั้งคุณแอฟคุณทิมเนี่ยใส่แหวนที่นิ้วนางข้างขวา

คือหมายถึงแค่เอาเป็นว่าแหวนใส่นิ้วนางข้างขวาเหมือนกัน

เขาบอกว่าเชียร์คุณทิมแบบสุดพลังค่ะแม่
จริงแล้วแม่ตั้งใจให้ดูแหวนที่นิ้วค่ะสาวอย่างนี้คุณ

พรุ่งนี้ถามให้ พรุ่งนี้เขามารายการ ไปเรื่อย พรุ่งนี้มาใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถามให้แล้วกันค่ะว่าตกลงแหวน นิ้วนางข้างขวายังไง

คือไม่ได้เป็นแหวนคือ เข้าใจ ไม่ใช่แหวนคู่
แต่อันนี้คือรู้สึกจะคนละแบบกันอย่างสิ้นเชิง
คนที่เขาแบบจิ้นเขาเขียนคอมเมนต์เขาบอกว่า
ก็ไม่แน่เขาใส่เหมือนกันทำไม

แล้วทำไมต้องใส่ข้างขวาอะไรอย่างนี้ไง

บังเอิญแหละพี่แอฟอาจจะแบบใส่ข้างนี้เหมือนกันพอดี
อะไรอย่างเงี้ยมันมีคนที่ใส่นี่ไงก็ใส่นิ้วนางข้างขวา

ก็บอกเอ้าฉันก็โสดฉันก็ใส่แหวน เขายังนับกันอยู่อีกเหรอเดี๋ยวนี้แหวนอะ ก็เขามี story ไปด้วยกัน เขามี story เขามี story อะฉันไม่มี story โอเค
กับทิมรู้จักกันนานมากเป็นเพื่อนสนิทกันนานมากเด็ก
เอางี้ตอนเด็กปีใหม่อะกับเด็กพี่พิม
แต่ตอนที่แบบเด็กน้อยสองคนเกิดเขายังแบบ รู้จักกันเลย นี่ไง นี่
รูปนี้ไงนี่ไงเธอ เพื่อนกัน
จริงก็มันก็ไม่แปลกหรอกที่จะมีคนแบบอยากจิ้น

ก็ทุกวันนี้คนเรียกพี่แอฟว่าแม่ส้มอะ
น้องปีกี่ปีแล้วเจ็ดขวบแล้วอะเจ็ดแปดขวบแล้วอะ
แล้วบ้านอะบ้านของคุณไอแอปกับพี่ใหม่อะใช่ไหมพี่ใหม่บ้านบ้านคุณไอแอปกับตายอะอยู่ติดกันมากเลยนะ

ถามให้เขาตอบแหละ เออเออเดี๋ยวถามพรุ่งนี้ ไม่มัก

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเล่าเรื่องมาร์คต้วนให้ฟังค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการอยู่เมืองไทยที่ยาวนานจนทำให้อากาเซ่เนี่ยฟินแล้วฟินอีกฟินแล้วฟินอีกจริงๆสำหรับมาร์คต้วน
เพราะว่าอยู่ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมแล้ว ใช่แล้วคืออยู่นี่จนบัดนี้นี่จะสิ้นเดือนแล้วมาร์คต้วนอยู่เมืองไทยอยู่เลยนะคะ ใช่ไหม
คือมาร์คต้วนหรือว่ามาร์คก็อตเซเว่นเนี่ยอยู่ไทยยาวๆ เพราะมาเปิดคอนเสิร์ตเอเชียทัวร์ที่แรกที่ไทย
แสดงกันไปห้ารอบจุกอากาเซก็ฟินกันแบบจุก
ล่าสุดมาร์คต้วนโพสต์ภาพตัวเองใช้ชีวิตชิวๆที่เมืองไทยกินเที่ยวทำงานนะคะ
แล้วก็อีกภาพหนึ่งที่มาร์คถึงกับอึ้งซุปเปอร์เล้งยักษ์
ใหญ่โตมากคือเขาคงงงอะว่าแบบมันสูงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เล้งเนี่ยต้มเล้งเนี่ยแล้วมันใหญ่ได้ขนาดนี้จริงเหรอ
เยอะมากเขาบอกดาราเกาหลีเนี่ยเดินดีเจอ
พี่หนูว่าอายมากตอนแรกหนูไม่รู้จักจ๊อดแฟร์จนแบบมีเพื่อนต่างชาติอะพูด
แล้วก็แบบว่าเออคือที่ไหนนะถึงเพิ่งจะรู้
ในต่างชาตินี่คือแบบว่า
ดังมากจริงจอร์ดแฟร์เนี่ย

ที่คนจีนเดินเยอะแล้วก็ย้ายมาที่

ใช่ตอนนี้คนแน่นมาก ของกินก็เยอะด้วยเออนะเอ้า ไปดูคุณแอร์พันธิรานิดนึงค่ะ
คนนี้ก็ท้องเนาะใช่ อืม สรุปได้ลูกสาวลูกชาย ใครบอกหมอตรวจเพศผิดว่าแอร์ หมอ
เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งคันได้แปดหกเดือนนะคะล่าสุดก็มีการแบบว่าอัปเดตผ่านโซเชียลลงมาให้เราดู
เขาบอกว่าก็อวดที่ท้องกำลังใหญ่ขึ้นเรื่อย

เห็นแล้วถึงกับอึ้งแล้วก็ทักตรงกันว่าท้องหกเดือน

แต่เอาเถอะใหญ่แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ท้องแม่แพทย์ดีเซียเนี่ยใหญ่จริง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
เพราะคุณแม่เคยท้อง คุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็เทียบกับคนอื่นได้
สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ